ว่าเจ้าของบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
บอกว่ารถกระบะคันนั้นชอบขนขยะมาทิ้งหน้าบ้าน

พอไปเปิดขยะดูมีแต่พวกอุปกรณ์ในการเสพยาทั้งสิ้น
นี่เจ้าของบ้านเขาแอบถ่ายไว้
แล้วก็บอกถ่ายไว้ถ่ายไว้ดูนะมันขนถุงดำลงมาทิ้ง
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการทิ้งในถังด้วยนะ
อยู่ข้างถังและหมามันมาคุ้ยเขียนะครับ
เดี๋ยวดูรถกระบะคันนี้เลื่อนมา
จะได้เห็นชัดว่ารถอะไร
จะได้เอาภาพนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งความนะฮะ
เพราะว่าขยะที่เขาเอามาทิ้งหน้าบ้าน

นี่ข่าวนี้มันไม่ธรรมดาเพราะมันไม่ใช่ขยะทั่วไป
มันคือขยะที่มีทั้งฟรอยทั้งหลอด
ทำเป็นลักษณะเหมือนอุปกรณ์เสพยาคุณ
เรื่องนี้เจ้าของคลิปคือนายนิติพัฒน์จันทศิลา
เป็นเจ้าของคลิปและเป็นเจ้าของรีสอร์ทมิ่งขวัญรีสอร์ท
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลชนบทจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งอยู่ในชุมชนบ้านโนนสุขใจเปิดเผยให้ฟัง
บอกว่านี่แหละภาพจากกล้องวงจรปิดที่จะเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
ช่วงเกิดเหตุคือบ่ายโมงกว่าของวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงบ่ายห้าโมงเขาออกไปเจอถุงขยะถูกสุนัขจรจับบริเวณนั้นคุ้ยเขีย

และที่สำคัญเจออุปกรณ์เสพยาเสพติดกระจายเกลื่อนหน้ารีสอร์ทเลย
พร้อมกับข้อความบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักจากเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวคุณดูนะนี่เขาก็ถ่ายขยะให้ดูเห็นเป็นขวดธรรมดาใช่ไหม
แต่เดี๋ยวจะมีภาพที่เป็นขวด
เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะมันเหมือนเป็นอุปกรณ์เสพยา
แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเขาหยิบขึ้นมาให้ดูด้วยคุณ
เป็นหลอดดูดนี่แหละแต่ทำเหมือนอุปกรณ์ในการเสพยา
เจ้าของรีสอร์ทคือคุณนิติพัฒน์และเป็นคนถ่ายไว้
ซึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วเห็นรถกระบะคันนี้
มาทิ้งขยะไว้หน้ารีสอร์ทหน้าบ้านของเขาบ่อยแล้วนะครับ
และพอหมามาคุ้ยก็เห็นเป็นอุปกรณ์ในการเสพยาแบบนี้ทุกครั้ง
ก็เลยฮะต้องจับภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็บางทีก็สามารถถ่ายคลิปได้เอง
ก็เลยเอาคลิปนี้นะฮะไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ขอวิงวอนเลยให้ผู้ที่นำขยะมาทิ้ง
ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ซึ่งเชื่อว่าไอ้คนเอามาทิ้งไม่กล้าทิ้งที่หน้าบ้านของตัวเอง
เพราะมันเป็นอุปกรณ์เสพยา
ทีนี้ทางพี่เจ้าของรีสอร์ทบอกว่า
นอกจากจะเอาเรื่องเรื่องขยะแล้ว
จะเอาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งด้วยเรื่องของยาเสพติด
ต้องให้ตำรวจไปค้นหาเบาะแสว่า
ที่ไหนมีการเสพยาเสพติดทิ้งอุปกรณ์กันแบบนี้
ดูภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็ย้อนถอยหลังกลับไปก็ได้ว่ามาจากไหนนะ
มาจากไหนนะตรวจสอบได้เลยว่ารถคันนี้มาจากไหนนะฮะ